แรกเดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องราวของเด็กที่สดใสเริง
นี่ไงคะ สดใสจนหอบแล้วค่ะ นอกจากนี้เรื่องของเด็กๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของความสามารถของน้องๆหนูๆด้วย
ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเด็กไทยความสามารถเยอะ
เยอะมากเด็กไทยเดี๋ยวนี้ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะบอกเลย
ครับผมเรื่องแรกครับไปดูเรื่องราวของเด็กอายุน้อยกันหน่อย
เพียงแค่สองขวบเท่านั้นนะครับสองขวบโอ้โห ยังไม่เข้าโรงเรียน
ถูกต้องแต่ว่าความสามารถนี่เหลือล้น
เพราะว่าสามารถพูดได้หลายภาษาครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งพูดภาษาจีนได้

ภาษาจีนเรียกได้ว่าเรียกสัตว์เป็นภาษาจีนได้ด้วย
สองขวบเท่านั้น ดิฉันก็พูดได้นะ ได้ จีน ใช่ ได้เหรอ ยังไง ไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่แบบภาษาจีนอย่างเงี้ยเป็นภาษาของจีนเขาเลย
คือพูดภาษาจีนจริงๆ ไม่ใช่จีนแบบนี้ ใช่จีนจริงๆอันนี้จีนอะไรก็ไม่รู้จีนมั่วตัว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ จ้ะ
เหลาหูคือตัวอะไรคะ เสือเก่งมาก มาแปลว่า แมวเก่งมากเลยลูก หมาแปลว่า เสี่ยง
เด็กชายเดลต้านะครับศรีอุราวัฒน์อายุสองขวบครับก็ตอบถามตอบเป็นภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษ
ตามที่ผู้เป็นแม่ถามได้อย่างคล่องแคล่วนะครับ ซึ่งผู้เป็นแม่นะครับ นางสาวทัศนวรรณศรีอุราวัฒน์ผู้เป็นบรรดาเนี่ย
ซึ่งเป็นชาวอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี ทดสอบน้องเขาครับให้อ่านชื่อสัตว์เป็นภาษาจีนกว่า ห้าสิบ รายชื่อ
น้องเดลต้าตอบได้หมดครับ หลังจากนั้นก็ถามชื่อสัตว์เป็นภาษาอังกฤษร่วม หนึ่งร้อย ชื่อ
เดลต้าก็สามารถตอบได้หมดเช่นกันครับ โอ้โห ถูกครับ โอ้โห หนึ่งร้อยชื่อ ถูกหมดเลย สองขวบตอนนั้น คุณสองขวบคุณทำอะไร
ตอนสองขวบผมยังเล่นดินกินทรายอยู่เลยฮะ ยังพูดพ่อกับแม่ไม่ชัดเลยดิฉันว่า
แต่น้องเดลต้าความสามารถเยอะจริงๆ ผู้เป็นแม่เขาเล่าว่าลูกชายเนี่ยมีนิสัยชอบอ่านหนังสือ ทั้งภาษาไทยภาษาจีนแล้วก็อังกฤษนะครับ ค่ะ ค่ะ
ที่ซื้อหาเอามาเก็บไว้แล้วก็ตอนอายุเนี่ยสามเดือนนะ สามเดือนฟังไม่ผิดสามารถเรียกชื่อคนในครอบครัวได้ สามเดือน
อากูอากงอาม่าโอ้ยอาซิมอาอึ้ม
สามเดือนเนี่ยนะคะ โอ้โห จำได้หมด แล้วเขาบอกว่าตั้งแต่คลอดลูกชายคนนี้นะ โอ้โหไม่ดื้อไม่ซน ค่ะ
แถมจะจำชื่อญาติพี่น้องได้หมดทำให้คนในครอบครัวเนี่ยประหลาดใจเป็นอย่างมาก
แล้วก็รักน้องเขาจริง โอ้โห เก่งตั้งแต่เกิด ค่ะ เก่งมากเลย
สามเดือนนี่จำชื่อคนในครอบครัวได้แล้ว เดี๋ยวฟังกันอีกทีนึงนะคะ
มาคือตัวอะไรจ้า นี่ไง นี่ไง ใช่ ฉงมาแปลว่าอะไร หมีอะไร มีแพนด้าเก่งมากเลยลูก หมี พีแพนด้า
หมีมีขนด้วย แล้วปานมาล่ะลูก ปานมาคือตัวอะไรคะลูก

แต่ผมชอบนะผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันซีนิวแร็ด
ขอบคุณค่ะหมาร้องไงคะ

ริงสองขวบได้ทั้งภาษาจีนได้ทั้งภาษาอังกฤษโอ้โหตายแล้วดิฉัน ยี่สิบกว่าจะสามสิบแล้วยังไม่ได้สักภาษาตอนนี้ นี่ไง

ไม่พอไงเราก็ฝึกอยู่ภาษาคนบ้างภาษา
ไม่ใช่เนาะภาษาไทยอย่างน้อยเป็นเด็กไทยต้องพูดภาษาไทยให้ชัดให้ถูกต้อง
เขียนภาษาไทยให้ถูกนี่แหละอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเรานะคะ
เรื่องราวของเด็กเนี่ยยังไม่หมดช่วงนี้ยังมีอีกหนึ่งเด็กหญิงคนหนึ่ง

ขยันมากเลิกเรียนแล้วก็ไม่พอต้องมาช่วยธุรกิจที่บ้าน

ตอนเด็กคุณชอบไหมเวลาไปร้านโรตีเราจะเห็น
อยากทำเห็นแล้วแบบอยากทำตามเลย
น้องคนนี้เก่งมากเลยเดี๋ยวพาไปดูเก้าขวบเท่านั้นค่ะ

โอ้โห ดูลีลานะไม่ธรรมดานะ ตีมาเป็นแผ่นยาวๆไม่มีขาดนะ
นี่นี่นี่ลีลา ฟาด แป้งนี่ ค่ะ ถ้าเป็น น้อง ใบตองนี่ ขาดวิ่น
กระเด็นไปโดนหัวคุณหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
ลีลาฟาดแป้งทำโรตีอันคล่องแคล่วของน้องเกรทนะคะเด็กหญิงมนัสนันทนานุสน
วัยเก้าขวบเท่านั้นเป็นนักเรียนชั้นปสามค่ะทำเอาหลายต่อหลายคนนี่อึ้งกันเป็นแถวเลย
เราเห็นแล้วก็อึ้งเหมือนกันนะถึงว่านะคุณนะร้านนี้ขายดิบขายดีจริงนะคะ
น้องเกรทเนี่ยเขาเป็นลูกสาวของนายประสงค์ธนานุสนเจ้าของร้านโรตีอาม่า
ซึ่งตั้งอยู่ย่านถนนพัทลุงเขตเทศบาลนครสงขลาค่ะ ป้าป๋าของน้องเกรซเขาเล่าว่าตัวเองเนี่ยเป็นทายาทรุ่นแรกของอาม่าอารี แล้วก็อากงห้องเมาเจ้าของร้านโรตี
เปิดขายโรตีมากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว มีทั้งโรตีกรอบ โรตีใส่ไข่ โรตีนิ่ม โรตีกล้วย โรตีข้าวโพด
หิวเลยค่ะคุณคะ กลืนน้ำลายก่อนแล้วก็ขายควบคู่ไปกับน้ำชากาแฟอากงนั่นเองนะคะ
โดยจะเปิดร้านขายตั้งแต่เวลาสี่โมงครึ่งไปจนถึงสี่ทุ่มของทุกวัน
ซึ่งได้รับความนิยมจากลูกค้าทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเข้ามาอุดหนุนกันเป็นจำนวนมากทุกวันเลย
ส่วนน้องเกรซเนี่ยเป็นทายาทรุ่นที่สองที่จะมาช่วยร้านทุกวันหลังเลิกเรียนแล้วก็ไม่เคยบ่นว่าเหนื่อยเลยด้วยค่ะ เหนื่อยไหมคะ ไม่ค่ะ ไม่เหนื่อยเขาไม่เคยบ่นคำว่าเหนื่อยสักคำหนึ่งเลย นั่นแหละภูมิใจตรงนั้นเลยเวลาเขาเหนื่อยมากๆเขาจะหยุดทันทีเลยก็บอกเขาขอแล้วเหนื่อยแล้วพอแล้ว แต่ถ้าไม่บ่นนะ
อันนี้ช่วยช่วยงานทุกวันไหมครับ ทุกวันเลยไม่มีวันหยุด เลิกเรียนปุ๊บมาทันทีเลย
คุณเห็นไหมสีหน้าของน้องยิ้มแย้มจำสายตลอดอารมณ์ดีมาก
คุณพ่อก็ชื่นใจนะยิ้มแป้นใช่
แล้วก็ทำมาตั้งแต่อายุประมาณสามขวบกว่าแล้วนะ
แล้วก็ฝึกทำโรตีตอนอายุเจ็ดขวบค่ะ
งานนี้นะคะน้องเกรทไม่ได้ทำฟรีนะคะ
เพราะว่าป้าป่าเขาให้ค่าจ้างวันละหนึ่งร้อยบาท
ยังไม่รวมค่าติ๊บต่างที่ลูกค้ามอบให้
ด้วยความเอ็นดูชื่นชมแล้วก็ประทับใจนะคะ

จะนำไปฝากธนาคารเพื่อเป็นทุนการศึกษา

การที่ได้ช่วยครอบครัวทำงานตั้งแต่เด็ก

เรียนหนังสือได้เกรดสี่ทุกวิชา
และที่สำคัญได้รับทุนเรียนดีจากโรงเรียน

น้องเกรทบอกว่าในอนาคตเขาฝันไว้ว่า
อยากจะเป็นคุณหมอช่วยเหลือผู้ป่วย

ผมว่าดีนะคืออย่างในต่างประเทศเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
เขาก็จะพยายามปลูกฝังให้ลูกสามารถหารายได้ด้วยตัวเอง
ใช่ทำงานพาร์ทไทม์หลังเลิกเรียนบ้างนะคะ
แต่ว่าน้องมีความฝันอยากจะเป็นคุณหมอ
เห็นแบบนี้แล้วชื่นใจขอให้น้องเกรทได้เป็นคุณหมอสมใจนะคะสู้
เชื่อเลยว่าถ้าน้องเกรสได้เป็นคุณหมอคนไข้ของน้องเกรส

โดยเฉพาะเรื่องของทางมาลัยสามมิติ
ของกินก็เพียบเลยค่ะไปดูกันเลยค่ะ ช่วงตลอดกินเดี๋ยวจะ
พาไปรับประทานสกี้สไตล์เวียดนาม